นี่ดูข่าวนี้ค่ะผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไร

แล้วเขายิงอะยิงแบบใช้คำว่ากราดยิงได้ไหมคะ

ร้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ยหกร้านเลยนะคะ
แล้วยิงขนาดนี้ใครจะเจ็บใครจะตาย

โอ้โหเห็นไหม โอ้โหนี่เรียกกราดยิงได้ไหมคะ
กราดแล้วล่ะคุณน้ำแข็ง แล้วเสียงปืนดังรัวขนาดนี้เนี่ย
ช่วงเวลาที่เกิดเมื่อกี้เวลาจากกล้องวงจรปิดตีสองกว่าใช่ไหมคะ
ตีสองกับครึ่งเนี่ยเมื่อกี้ทำลูกศรชี้ไว้ค่ะคุณผู้ชม
อันนั้นน่ะเป็นรถต้องสงสัยที่ก่อเหตุยิงรัวๆเกือบยี่สิบนัดเนี่ยนะคะ
จังหวัดลำพูนชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
เขาก็ตกอกตกใจสิได้ยินเสียงปืนกลางค่ำกลางคืนขนาดนี้
นัดเดียวก็กลัวแล้วแต่นี่รัวมาสิบเก้านัดนะคะแล้วร้านของชาวบ้านอะเขาเสียหายหกร้านนะ
กระจงกระจกหน้าร้านแตกอะ ถามว่ายิงขนาดนี้ตอนตีสองครึ่งนี่มีคนเจ็บคนตายไหมเนี่ย
ข่าวนี้ไม่มีนะคะคุณผู้ชม ตำรวจสภนิคมอุตสาหกรรมลำพูนเนี่ยนะคะ ก็ไปตรวจสอบ
ร้านที่ได้รับผลกระทบร้านแรกเลยนะที่โดนยิงชื่อว่าร้านเดือนผ้าม่าน อืม
ไปดูหน่อยซิเจอร่องรอยกระสุนเจอเจอเหมือนกับแบบกระจกร้านอะที่เป็นกระจกแตกอะนะคะ
เจ้าของร้านคือคุณเดือนเพ็ญบอกแบบนี้ตอนนั้นน่ะปิดร้านแล้วตีสองครึ่งไง
ก็พี่ก็ไม่ได้อยู่ที่ร้านหรอกพี่ไปอยู่ที่บ้านกลับไปนอนที่บ้าน
แต่พอมาเปิดร้านตอนเช้าเฮ้ยร้านเราโดนอะไรเนี่ยทำไมกระจกแตกแบบนี้
แล้วร้านใกล้เนี่ยก็โดนเหมือนกันค่ะถามแต่ละคน ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วแต่ละร้านเนี่ยเคยไปมีเรื่องบาดหมางไปมีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครหรือเปล่า
เจ้าของร้านทุกร้านสายหัวหมดเลยบอกไม่มีไม่มี
แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรทำไมคนก่อเหตุถึงพกปืนมาแล้วก็มายิงแบบนี้
ตำรวจเนี่ยนะคะไล่ดูกล้องวงจรปิดเลยว่าอะจะได้เบาะแสของผู้ต้องสงสัยไหม
แล้วก็เห็นเมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นใช่ไหมคะเป็นกระบะสีทึบๆหน่อยเข้มๆหน่อย
เหมือนกับเป็นรถดูด้านหลังคุณผู้ชมเหมือนกับรถคนขายของ
เพราะว่าบรรทุกอะไรอยู่ด้านหลังอะนะคะทีนี้ตำรวจแกะรอยนะ
จนไปเจอรถต้องสงสัยคันนี้จอดอยู่ที่หอพักแล้วก็รู้ว่าคนขับเนี่ยคือ
นายสิทธิชัยส้มแก้วอายุสามสิบสี่ปีก็เลยต้องเชิญตัวมาสอบสวน
รวมถึงต้องค้นในรถด้วยแล้วพอค้นปั๊บเจออาวุธปืนค่ะ
นี่แหละซ่อนอยู่ในรถพอตำรวจสอบปากคำนายสิทธิชัยไปนะ
เขาก็บอกว่าอ๋อผมเป็นพนักงานเปิดบูธร้านค้านี่แหละ
ผมมาเปิดบูธขายของในห้างที่ลำพูนทีนี้พอผมเสร็จงานแล้ว
คุณตำรวจผมก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนพอแยกย้ายกันกลับ
เอาจริงนะคุณตำรวจผมอะติดลมอยู่ผมก็เลยอะดื่มต่อละกัน
ผมเมามากคุณตำรวจเมา แล้วผมก็เลยคิดว่าเออกลับที่พักดีกว่า
จังหวะที่จะกลับที่พักนั้นผ่านร้านรวงตรงนี้ค่ะ
แล้วก็เลยถามไงสิทธิชัยแล้วที่เอาปืนไปยิงอะไร
ไปยิงร้านต่างเนี่ยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับเจ้าของร้านเหรออ๋อ
เปล่าครับคุณตำรวจคือผมยอมรับว่าผมคึกขนอง
แล้วผมก็เมาผมไม่รู้จริงตำรวจว่าไอ้ที่ผมยิงไป
มันจะไปโดนร้านของคนอื่นฮะ นี่คือเขาไม่ได้ยิงปืนขึ้นฟ้านะคุณผู้ชม
แต่เขายิงใส่ร้านแล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าไอ้ที่ยิงนั่นน่ะ
จะไปโดนร้านคนอื่นจนกระจกกระจกแตกแล้วก็ได้รับความเสียหาย
ก็เมานั่นแหละค่ะดังนั้นตำรวจก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ